เห็นข่าวที่เขาแชร์กันไหมคุณผู้ชมว่ากกตเขาเตรียมปากกาหมึกล่องหนไว้
เฮ้ยจริงหรือเปล่าฟังกกตชี้แจงหน่อยไหมในเช้านี้ต้องรู้
อีกไม่กี่วันเนี่ยจะเลือกตั้งจริงแล้วนะคุณผู้ชม สิบสี่ พฤษภาคม
แล้วตอนนี้เนี่ยในโซเชียลเขาแชร์กันว่าวันเลือกตั้งต้องเตรียมปากกาไปเองนะ
เพราะกกตเนี่ยเขามีปากกาหมึกล่องหนไว้ในคูหาและใครที่ไปใช้สิทธิกากบาทเลือกเบอร์ที่รักเลือกพรรคที่ชอบ
หมึกนั้นสักพักมันจะจางหายไปแล้วจะมีการนำบัตรไปกาเบอร์ใหม่ตามใจชอบ
เฮ้ยนี่มันทุจริตเลือกตั้งนะเรื่องนี้กกตชี้แจงโดยด่วนเลยครับว่า
ข่าวที่แชร์กันนั้นน่ะมันข่าวเท็จปากกาที่ใช้ในคูหาเลือกตั้งทุกหน่วยเป็นปากกาลูกลื่นทั้งหมด
หึกไม่สามารถจะลบหรือว่าจางหายไปเองได้ครับ
ใครที่แชร์ข่าวเท็จแบบนี้เนี่ยมีความผิดตามพรบคอมโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แบบนี้สบายใจได้ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องเตือนด้วยครับมีร้านขายอาหารเสริมบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย
นำยาไทยบิวรักคุโคคันโดจากญี่ปุ่นมาอ้างสรรพคุณว่า
นี่แหละเป็นอาหารเสริมญี่ปุ่นช่วยดีท็อกซ์หรือว่าล้างสารพิษในร่างกาย
มีบางร้านนะคุณผู้ชมเขาอ้างว่ากินแค่สองเม็ดก่อนนอนแล้วลดสิวได้
ลดไขมันลดความอ้วนได้อย่าหลงเชื่อนะครับยาตัวนี้เป็นยาถ่าย
มีตัวยาไบซาโคดิล ปกติแล้วเภสัชกรจะจ่ายยาตัวนี้ให้คนไข้ท้องผูก
ที่มีปัญหาเรื่องลำไส้ขับถ่ายเองไม่ได้แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
การกินสองเม็ดทุกคืนก่อนนอนจะนำไปสู่การโอเวอร์โดสถ้าได้รับติดต่อกันนานๆเนี่ย
จะทำให้เลือดเป็นด่างครับท่อไตถูกทำลายและไตวายในที่สุดก็เป็นได้เหมือนกันครับ
การซื้อยาผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ยอันตรายนะครับทางที่ดีไปปรึกษาเภสัชกรจะดีกว่าครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาครับคาดการณ์ว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยจะประสบกับเอลนิโย
ทำให้เกิดคลื่นความร้อนและภัยแล้งฝนตกเนี่ยจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
มีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ไทย หนึ่งถึงสอง ลูกและฝนจะหมดเร็วกว่าปกติ
ทำให้ทางกรมชลประธานต้องเข้ามาจับตาสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
เพื่อบริหารน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เพียงพอกับความต้องการ
จึงได้แนะนำเกษตรกรให้ทำนาปีเร็วขึ้นหนึ่งเดือนครับ
เช่นที่ทุ่งบางรกรรมได้เริ่มปลูกตั้งแต่เดือนเมษายนเต็มพื้นที่แล้ว
ส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำสิบทุ่งลุ่มเจ้าพระยาได้เริ่มทำนาปีกัน
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เลยครับ